งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับแปลกเหมือนกัน
คือชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยเขาฝันแล้วเขาไม่ได้ฝันคนเดียว
ฝันกันหลายคนแต่ฝันนั้นมันคล้ายกันว่าไปพบกับต้นตะเคียน
แล้วตื่นมาปั๊บไปกันที่ที่จุดหนึ่งที่เป็นหนองน้ำเจอต้นตะเคียนจริงครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ที่บ้านหนองตะเคียนตำบล ลุมพุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้โหนี่กำลังขุดขุดขุดเลยนะเจอกับตอต้นตะเคียน
แล้วเนี่ยที่เขาขุดกันเมื่อสักครู่ก็คือบริเวณส่วนรากของมัน
โอ้โหนี่ชาวบ้านเข้ามากันเยอะมากเลยนะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คนเล่าก็คือพี่ลำไยวิชัยรำ
แกเล่าว่า แกฝันนะเห็นต้นตะเคียนเก่าแก่เป็นต้นท่อนยาวสีขาวมีไฟไหม้อยู่ข้างหน้านิดหน่อย
จากนั้นก็มีคนลักษณะเป็นคนโบราณมาบอกกับพี่ลำไยว่าช่วยเอาพ่อขึ้นไปด้วยพ่ออยากขึ้น
นี่แกเล่าอย่างนี้จริง ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงแกดูครับ ค่ะ
อ้าวทีนี้ล่ะครับฝันแบบนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้ฝันคนเดียว
คนอื่นเขาก็ฝันลักษณะแบบนี้
ก็เขาคุยกันไง
เข้าอะครับชาวบ้านก็ตกอกตกใจเออไม่น่าเชื่อเนาะเราฝันแบบคล้ายๆกันแล้วก็มาเจอสิ่งที่ เหมือนเหมือนกันก็คือต้นตะเคียนแบบนี้ที่เหลือแต่ตอและนี่เขาขุดขุดเนี่ยก็คือบริเวณรากของมันนะครับชาวบ้านมากมายครับพอเขาได้ยินข่าวมันกระจรกระจายไปไกลเนี่ยเขาก็นำทั้งดอกไม้ธูปเทียนผ้าเจ็ดสี
มาผูกเอาไว้เพื่อขอพรความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตเอาล่ะยังไงซะ
ผมเล่าให้ฟังนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วยิ่งช่วงนี้โรคโควิดสิบเก้ามันระบาด
จะไปรวมตัวกันขอโชคขอลาบอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ต้องเว้นช่องว่างระหว่างกัน
เรียงก็ได้เรียงคิวต่อแถวกันไป ไม่ต้องไปพร้อมกันก็ได้
ไปพร้อมกันเดี๋ยวแย่งกันดู ไม่ได้
ต้องไปทีละคน ทีละคนทีละคนเข้าไปดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยค่อยไป จริง